ยุ้งข้าวคือสถานที่ไว้จัดเก็บข้าวที่ผ่านการนวดแล้วทั้งเก็บข้าวไว้กินและขาย
ยุ้งข้าวเป็นเสมือนเครื่องแสดงฐานะเศรษฐกิจเครื่องค้ำประกันความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว
ยุ้งข้าวจึงมีความสำคัญกับชีวิตชาวนาเป็นอย่างมาก
โดยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ยุ้งข้าวของคนพื้นถิ่นทำจากไม้
อีกทั้งบางพื้นที่ก็จะดูแลรักษาข้าว
หาวิธีที่จะป้องกันแมลงและหนูเข้าไปกินข้าว
ด้วยการนำดินเลนผสมแกลบและมูลควายที่ใกล้แห้ง
มาติดรอบยุ้งฉางเพื่ออุดรูรั่ว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม